หิวจังเลยช่วงพักโฆษณาอุตส่าห์ไปหาของกิน

เอาเหรอครับ ไปกันเลยที่จังหวัดพิษณุโลก
ส่วนที่ที่เห็นนี่ก็คือข้าวเม่าพอก
อยู่ที่พิษณุโลก เต้าส่วนนี่เดี๋ยวจะพาไปทานแต่ว่าไปแวะพิษณุโลกก่อน พิษณุโลกนี่เขามีการขาย ครับ โอ้โหคุณดูสิพอ
เม่าพอกในงานประเพณีแข่งเรือ ขายดีไม่ดีไม่รู้แต่ยอดไม่กี่วันหนึ่งล้านบาท

เป็นขนมยอดฮิตในช่วงประเพณีแข่งเรือยาวเลยนะคะ
ที่วัดใหญ่นะคะที่จังหวัดพิษนุโลกค่ะ

เป็นคณะกรรมการวัดหาดมูลกระบือ
มาด้วยใจเพราะว่าขายแล้ว
เอารายได้ไปมอบให้วัด

แม้ว่าปีนี้กล้วยจะหายากแล้วก็มีราคาแพงนะ
เนื่องจากประสบปัญหาภัยแรงแต่ว่า
ข้าวเม่าพอกราคาเหมือนเดิม ยี่สิบห้า บาทนะคะครับ
สำหรับการขายข้าวเม่าพอกของวัดหาดมูลกระบือ
จะขายตามวัดต่างที่มีการแข่งขันประเพณีเรือยาว

ผลตอบรับดียอดขายทะลุหนึ่งล้านไปแล้วนะคะ

หักต้นทุนหักค่าวัตถุดิบแล้ว
จะนำไปพัฒนาวัดหาดมูลกระบือต่อไป

ผมชอบนะข้าวเม่านะแล้วกัดเข้าไป

อร่อยจริงหวานข้างนอกกรอบ
ข้างๆออฟฟิศมีนะ ตอน เที่ยงๆจริง ๆ ค่ะจริงเหรอ

ค่ะอ่าไปกันต่อที่จังหวัดบุรีรำ
ไปชิมเต้าส่วนกันหน่อยเจ๊เต้าส่วนเจ๊ตุ่ม
ขายอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งเก่าเขตเทศบาลเมืองบุรีรำ
เดี๋ยวอย่าบอกว่านี่คือการรอคิว
ใช่ เต้าส่วนคือขายเต้าส่วนอย่างเดียว ยืนยัน แต่ ว่ารอคิวยาวเหยียดทุกวันเลย โอ้โห เจ๊ตุ่มคน เยอะจัง ครับ
เป็นแบบนี้มา สี่สิบ ปีแล้ว สืบทอดมารุ่นต่อรุ่นแล้วก็ อร่อยด้วยโอ้โฮ ครับ
เขาก็เลยมีคนมาต่อแถวยาวแบบนี้นะคะ
ปีนี้ขายตั้งแต่ห้าสิบสตางค์ตอนนี้ถุงละยี่สิบบาทนะ
รายได้เฉลี่ยวันละหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
เคล็ดลับของเจ๊ตุ่มที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจรอแถวกันแบบนี้
ก็คือการคัดสรรวัตถุดิบต้องมีคุณภาพ
กะทิกะทิต้องคั้นสดใหม่ทุกวันทำเอง
ทำให้เต้าส่วนมีรสชาติหอมหวานมันอร่อยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ ครับ
ก็เปิดให้ลิ้มลองทุกวันยกเว้นวันพระใครที่อยากไปนี่บอกก่อนนะ
วันพระไม่ขายวันอาทิตย์เนี่ยตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีขาย
แต่ว่าไม่ถึง สอง ชั่วโมงนะสำหรับวันอาทิตย์
เกลี้ยงใครมาช้าอดค่ะ
คือเต้าส่วนจะอร่อยต้องดูความข้นความเหนียวของน้ำเขาเนอะ
บางที่ที่แบบน้ำใสไปก็ไม่อร่อย ข้นไปก็เป็นแป้งข้นไม่อร่อย ไม่ได้
ไม่ได้และกะทิต้องมัน
เต้าส่วนเจ๊ตุ่มน่ากินจริงนะได้เมนูขนมหวานกลางวันแล้ว
ข้าวเม่าหลังที่ทำงานกับเต้าส่วนเจ๊ตุ่มเดี๋ยวเต้าส่วนเจ๊ตุ่มเดี๋ยวไปซื้อกัน
ใช่เดี๋ยวขึ้นเครื่องบินไปเลย นะฮะ